สวนองุ่นไร่องุ่นยังอยู่ดีฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วมนะคะ
คุณผู้ชมเพราะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเตือนกันแล้วค่ะ
ว่าจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลักในหลายพื้นที่
วันนี้ติดตามสภาพอากาศกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ต้องเตือนกันแบบนี้ค่ะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้ฝนจะยังคงเยอะ
โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศคือภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะคะ
กลางอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะก็คือบริเวณนี้ที่เป็นจุดสีส้มเหลืองตรงนี้นี่เองนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักฝนตกชุก
และแน่นอนค่ะพื้นที่ดังกล่าวก็อยู่ใกล้กับทางจังหวัดเลย
ซึ่งขณะนี้ก็มีการให้ความช่วยเหลือกันอยู่
ขณะที่ความกังวลว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเป็นพื้นที่ราบรุ่มภาคกลาง
จะเป็นลักษณะของฝนกระจายเป็นฝนจรนะคะ
เนื่องมาจากว่าเป็นอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

แต่ขณะเดียวกันก็ต้องรอเรื่องของการดูกระแสน้ำ
ที่จะไหลบ่าลงมาจากทางตอนบนด้วย
ส่วนความช่วยเหลือที่จะหลั่งไหลไปทางจังหวัดเลยนะคะ
เราก็เลยนำข้อมูลการคาดการณ์พยากรอากาศ

วันนี้มีโอกาสเกิดฝนถึงร้อยละหกสิบนะคะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้จะลดลงเหลือประมาณร้อยละสี่สิบ
ขณะที่วันอื่นก็จะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองแล้วก็มีน้ำ ท่วมฉับพลันได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นเป็นอย่างไรกันบ้าง
ดูแผนที่อากาศเพื่อความชัดเจนจะเห็นว่าโอ้โหเส้นอากาศเยอะแยะมากมายนะคะ
อยู่ทางตอนบนของประเทศไทย
ขณะที่ยังมีห่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณเมียนมาร์นี่นะคะ
มันมีร่องมรสุมคือเส้นสองเส้นในขีดพาดผ่านกันทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกเยอะ
ขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะมันพัดขึ้นมาเพื่อที่จะนำความชื้นเนี่ยไปเสริมร่องมรสุมดังกล่าว
ทำให้มีทั้งฝนมีทั้งลมแต่เมื่อย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยสลายลง
พายุสลายตัวมาในวันนี้เนี่ยทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิมคือยังคงมีฝนเหมือนเดิม
แทนที่จะตกหนักภาคเหนือก็จะตกหนักทั่วประเทศอีกเช่นกัน
ขณะที่คลื่นค่ะคุณผู้ชมสังเกตว่าชัดเจนเลยนะคะ
สีชมพูที่เราไม่ค่อยเห็นเนี่ยพัดมาอยู่แถวแถวอันดามันนะคะ
เพราะฉะนั้นอันดามันเนี่ยคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ขณะที่อ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะ
คาดการณ์รายภาคตลอดทั้งวันค่ะ
ภาคเหนือนะคะฝนตกแถบภาคเหนือตอนบนคือแม่ห้องศรลำปางเชียงใหม่แพร่น่าน
ส่วนภาคอีสานก็ตอนบนเช่นกันเลย
หนองบัวลำพูบึงกาลสกลนครอุดรธานีด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางตอนกลางของประเทศนครสวรรค์ชัยนาฏสิงห์บุรีลบบุรี
ภาคตะวันออกชนบุรีระยองจันตราด
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยร้อยเจ็ดสิบนะคะ
นับตั้งแต่เพชรชบูลงมาเลยนะคะสุราธานีลงไปข้างล่าง
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันก็เช่นกันเน้นหนักหน่อยพังงาภูเก็ตค่ะ
กรุงเทพมีฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกกระจายช่วงบ่ายค่ำ
จากว่าเป็นช่วงที่ต้องอาศัยความร้อนจากการสะสมมาตลอดทั้งวันนะคะ
แต่คงไม่ได้หนักเหมือนในพื้นที่ที่ติดกับเขาหรือว่าที่มีต้นไม้นะคะ
ยังไงเฝ้าระวังกันระหว่างนี้ติดตามสภาพอากาศ
แล้วก็การประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาแววว่าช่วงหกเจ็ดเนี่ยฝนจะหนักขึ้นทางอีสานตอนล่างด้วยนะคะ
ส่วนใครทำการเกษตรก็เฝ้าระมัดระวังพืชผลการเกษตรอย่างปลูกองุ่น

เป็นห่วงบรรยายแล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่